หลักเกณฑ์เนี่ยก็คือหนึ่งก็คือต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
สองคือต้องมีรายได้ต่อเดือนไม่เกินกว่า เจ็ดหมื่น บาท
บุคคลนะครับไม่ใช่ครอบครัวนะครับบุคคล
ไม่เกินกว่า เจ็ดหมื่น บาท นะครับ ครับ
และหรือและหรือมีเงินในบัญชีรวมกันไม่เกินกว่า ห้าแสน บาท
ซึ่งมันมีหลักคิดอยู่ครับ มันไม่ใช่ตัวเลขที่ยกมาลอยๆอ่า
หลักคิดก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อท้วงติงมานานแล้วนะครับ
จากส่วนงานราชการเองก็ก็ตามนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าทางสภาพัฒน์ก็ให้ข้อคิดข้อคิดเห็นนะครับ
โดยหลักคิดก็คือโครงการนี้เนี่ยอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้บอก
เราไม่ได้ทำการสงเคราะห์ ไม่ได้ช่วยคนรวยคนจนใดๆ
แต่เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
เพราะเราเชื่อว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ไม่ได้อยู่ในระดับที่เติบโตเต็มศักยภาพ
เราโตเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยใน สิบ ปีที่ผ่านมา
ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยสูงกว่าเราทั้งนั้นนะครับ

ถ้ามองคนเดียวมันก็เดินหน้า แต่ถ้ามองเทียบกับคนอื่นเนี่ยเรากำลังถอยหลัง นะครับครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่เรามองว่าต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่
แต่เนื่องด้วยกลไกที่เราทำเนี่ยนะครับ มันมีตัวเลขจากโครงการรัฐในอดีต
มีตัวเลขทางวิชาการซึ่งบอกว่า
ในกลไกในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับแจกเงินให้คนหนึ่งคน นะครับ ครับ

คือแนวโน้มที่จะเอาเงินบาทนั้นไปใช้บริโภค

แล้วก็เป็นเป็นทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

จุดแปด หมายความว่าให้เงินไปหนึ่งบาทจะใช้เงินจุด

แต่กลุ่มสุดท้ายเนี่ยคือคนรวยที่สุดกลุ่มบนที่สุดเนี่ย
หมายความว่ามันมีการแตกต่างอย่างมีนัยยะ
ความหมายก็คือสิ่งที่นักวิชาการเขาพูด
เขาก็ให้ข้อคิดเห็นต่อคณะอนุกรรมการเองก็ตามเนี่ยนะครับ
ก็คือ คนรวยสมมุติว่าใช้จ่าย
คุณภาคภูมิใช้จ่ายเดือนละแสนสมมุตินะครับ
ใช้จ่ายเดือนละแสนเนี่ยได้เงินนี้ไปหนึ่งหมื่น

แต่การใช้ของคุณภาคภูมิไม่ได้เพิ่มการใช้จ่ายของคุณภาคภูมิเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
คุณภาคภูมิยังใช้อยู่หนึ่งแสนอยู่
แต่ใช้ไอ้นี่ไปเติมหนึ่งหมื่นแล้วเก็บเงินตัวเองหมื่นเข้ากระเป๋า
มันเกิดการออมเกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นการใช้จ่ายใหม่

คือคนที่มีรายได้อ่าเจ็ดหมื่นบาทขึ้นไปต่อเดือนเนี่ย ใช่
สมมุติเขามีแสนนึงเขาอาจจะไปใช้แค่เก้าหมื่นแล้วก็เอาหมื่นนึงมาเติมตรงนั้น
แล้วหลักคิดก็คือแล้วตัวเลขที่สำคัญก็คืออย่างนี้ครับ
กลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บนเนี่ย ที่เราได้ตัวเลขมาจากส่วนงานราชการเนี่ย
ก็คือกลุ่มคนที่มีรายได้ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเศษขึ้นไป
เราจึงเอาตัวเลขที่บอกว่า เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยเป็นตัว เป็นเกณฑ์วัด นะครับ
ในการที่จะบอกว่าเอ่อเราควรจะตัดใครออกไม่ใช่เพราะรวยจน
แต่เพราะไม่เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่โครงการเราต้องการ
ครับ ห้าแสนบาทเนี่ย มันก็ แล้วห้าแสนบาท เงินฝาก เงินฝากห้าแสนบาทขึ้นไป
หลักคิดมันก็ใกล้เคียงกันเป็นเรื่องของการออม
คิดว่าถ้ามีเงินเดือนราวเนี้ยนะครับสามสี่หมื่นห้าหมื่นก็ตามเนี่ย
คิดว่าต้องออมกี่ปีถึงได้ห้าแสนมันก็มันก็มีตัวเลขที่ที่เป็นหลักการอยู่พอสมควรครับ
ใช้คำว่าและหรือ ตัวบุคคลสิบ หกปีแน่นอนล่ะอ่า และหรือหมายความว่า ถ้าต่ำเจ็ดถ้ารายได้ เกิน
ถ้ารายได้ เกินกว่า เจ็ดหมื่น แต่เงินฝากต่ำกว่าห้าแสนไม่ได้
เงินฝากเกินกว่า ห้าแสน แต่รายได้ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น ก็ยังคงไม่ได้
ถ้าผม มีเงินฝากเกินห้าแสนแต่ผมเงินเดือนหกหมื่นห้า ผมไม่ได้เพราะผมมีเงินฝากเกินห้าแสน ถูกต้องไหม อ่า ครับครับ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้าผมมีเงินฝากไม่ไม่ถึงห้าแสนหรอกแต่ผมมีรายได้หรือเงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนผมก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นคุณจะได้สิทธิ์ก็คือหนึ่งคุณอายุสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไป
คุณมีเงินเดือนหรือรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน สามคุณต้องมีเงินฝาก ไม่เกิน ห้าแสน บาทด้วย ในชื่อบัญชีของคุณ ถูกต้อง ไม่ ถึงสาม ถูกต้องครับ ใช่
จะมีกี่บัญชีก็แล้วแต่ ถูกต้องครับรวมกันทุกบัญชีรวมกัน
ทีนี้เรายึดเกณฑ์เมื่อไหร่ฮะอย่างสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปเรายึดวันไหนฮะวันที่จะให้เงิน
วันที่อัน นั้นอันนั้นน่าจะเป็นวันที่โครงการเริ่มต้นนะครับก็คงอีกสักพักหนึ่งจนกว่าจะเรียบร้อยทั้งหมดโครงการ
เป็นไปตามหลักวินัยทางการเงินการคลังเป็นไปตามเรื่องของกรอบกระบวนการวิธีการทางออกกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับ อ่า
น่าจะใช้เวลาอย่างเร็วนะครับก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับก็คงจะไปตัดกันช่วงนั้นครับ
ปีปีหน้าหก พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดน่าจะอ่าอย่างเร็วน่าจะเริ่มจ่ายเงินให้ท่านไปใช้จ่ายได้ ปีหน้าครับปีหน้า ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาถามท่านจุลพันธ์อีกทีนะฮะเรื่องเอาเงินจากไหนมาแหล่งอะไรไงแต่ว่า
เอาเอารายละเอียดตรงนี้ก่อนเ พราะฉะนั้นในแง่ของหลักเกณฑ์การให้เงินเนี่ย ได้ได้ได้ ทีละเรื่อง
อันนี้ชัดเจนแล้วสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไป เงินเดือนหรือรายได้ไม่เกินเจ็ดหมื่น
เงินฝากต้องไม่เกิน ห้าแสน ห้าแสน ครับ
ทีนี้เงินเดือนหรือรายได้เราดูเราวัดจากอะไรฮะหรือว่าเงินฝากเราเราจะไปเอาเอาตรงไหนเป็นเป็นเครื่อง
นะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลที่ทางรัฐเนี่ยสามารถเอาถังข้อมูลนั้นเนี่ยมาเทรวมแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ ตัดเกณฑ์ต่างๆได้
จะเป็นรายได้ประจำรายได้ไม่ประจำแล้วเขาสามารถที่จะดูได้ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ในแต่ละเดือน

ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุตินะนี่นี่เขาก็คุยเริ่มคุยกันเยอะ ครับ
ถ้าผมมีเงินฝากเกินห้าแสนผมเงินเดือนไม่ถึงเจ็ดหมื่นหรอก ครับ

เราก็จะต้องสร้างกลไกที่ที่เราเราทราบประเด็นนี้ครับแล้วเรา ก็ เอ้าเออ
เราก็คงจะต้องเลือกวันที่ ไม่สามารถโยกย้ายได้แล้วนะครับ
ก็คุณจุลพันธ์บอกกว่าจะได้ก็หกเจ็ดพฤษภาหกเจ็ด
แต่โจทย์นี้เราสามารถกำหนดได้นี่ครับ
อ๋อเหรอคือคือตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะบางทีมีคนคิดว่ากระจายกระจายเงินฝาก
ไปให้ลูกพ่อแม่อะไร

เพราะว่าทั้งหมดมันอยู่ในฐานฐานข้อมูลแล้วครับมันมีเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
ทีนี้เงินฝากมีคนถามมา สลากนับไหมอ่า
ไม่ได้นับรวมต้องต้องเรียนด้วยความเคารพว่าไม่ได้รับรวมจริงๆ
เพราะว่ามันอยู่คนละตะก้าแล้วแล้วข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย
อย่างเช่นข้อมูลบางอย่างเวลาที่เราจะเลือกกลไกใดก็ตามที่จะใช้เนี่ยนะครับ
มันจะต้องมี มันต้องพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับ
มันจะเป็นตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน
ไปดูข้อมูลในเรื่องของสินทรัพย์
อย่างเช่น อยู่ในตลาดอย่างเงี้ยตลาดหุ้นตลาดทุนเนี่ย
มันสวิงขึ้นสวิงลงทุกวันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอามาเป็นเกณฑ์วัดที่ชัดเจนได้

ผมไปตอนนี้ทันไหม หรือย้ายออนไลน์ อย่าทำเลยครับ ไม่เกิดประโยชน์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ